คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยแม่วัยรุ่นสมัยนี้โหดจริงจริงนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกแยกสอง
มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือพนักงานร้านสะดวกซื้อ
สภาพนี่คือมือขาดนะครับ
ดูกล้องวงจรปิดตรงนี้ก่อนนะครับซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกแยกสองนะครับ

กล้องวงจรปิดตรงนี้จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นชายห้าคน
หรือเจ็ดคนเนี่ยฮะประมาณห้าถึงเจ็ดคนเนี่ยเดินมา

สวมหมวกกันน็อกหมดเลยนะฮะเสื้อแขนยาว

คนหกคนได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวมีตามหลังมาอีกนี่อีกคนนึง มีมีดด้วยนะครับ
กล้องวงจรปิดอีกตัวนึงจะเห็นวัยรุ่นชายสองคนวิ่งกัน
มา ในมือถืออาวุธ คล้ายมีดนะวิ่งไล่กันไปสองคนนะครับ
ก็ เดี๋ยวจะผ่านไปสักอีกพอสองคนนี้วิ่งไล่กันไปเนี่ย
ไม่กี่วินาทีจะมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งกลับมานะครับ
ลักษณะเหมือนก่อเหตุเสร็จแล้วแล้ววิ่งหนีนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มไล่ฟันกันโดยใช้มีดนะฮะเป็นอาวุธ
ทำให้มีคนเจ็บนี่ตอนที่วิ่งนี่นะฮะ อ๋อนี่นี่ถือของอาวุธไล่ตามมาเลยอะ
ก็มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งบาดเจ็บนะครับถูกฟันที่ข้อมือด้านซ้ายนี่ขาดเลยนะครับ
จากคลิปวงจรปิดนี่คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย นี่ฮะ
ก่อเหตุเสร็จก็วิ่งกลับด้วยนะครับหลังจากนั้นคนเจ็บที่ถูกฟันจนข้อมือขาด
ไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ
อยู่ในซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกแยกสอง เลือดเต็มเลยข้อมือขาดมาเลยนะครับ
แล้วมีรอยเลือดที่ถนนนี่เยอะเลยมีหมวกกันน็อกใบหนึ่งด้วยตกอยู่
นี่มืออยู่ที่นี่นะครับมืออยู่ที่ถนน วิ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ข้อมือขาดไปแล้วคนเจ็บชื่อเมธาวีอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ
ชื่อเล่นชื่อวี ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรจะโหดกันขนาดนี้
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ที่ซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกนะฮะ ร้านสะดวกซื้อตรงนี้เนี่ย
วัยรุ่นที่ถูกฟันจนข้อมือขาดมาขอความช่วยเหลือนะครับ
พนักงานที่ร้านบอกว่า ก่อนตอนที่วัยรุ่นถูกฟันเข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ย
จากนั้นจะมีชายที่ไม่ใส่เสื้อ ที่เขาผ่านมาแล้วเขาพยายามจะเข้าไปช่วยด้วยนะฮะ
ในภาพที่เห็นว่าเอ๊ะใครที่ไปนั่งอยู่ใกล้เนี่ยนะครับ
คนที่ไปขอความช่วยเหลือเนี่ยนะฮะถูกฟันเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่แค่ข้อมือขาดนะครับตามตัวก็มีแผลถูกฟันเต็มเลย
พอเราแกะรอยจากเบาะแสของผู้บาดเจ็บในร้านสะดวกซื้อนะครับ
ก็เลยทราบว่ามันมีเหตุต่อเนื่องก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ตอนที่เขาไปขอความช่วยเหลือประมาณตีสองครึ่งนะแต่นี่คือช่วงก่อนเกิดเหตุนะ
เที่ยงคืนมีชาวบ้านถ่ายคลิปจากมุมตึก
เห็นกลุ่มวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกเต็มใบมาแปดคน
ขี่จักรยานยนต์มาสามคันนี่ตรงนี้ฮะ
โดนน่วมเลยคนนี้
คนที่สวมหมวกกันน็อกสีขาวเนี่ย
จะมี โอ้โหนี่ขับรถชนกันเลยนั่นน่ะ คนหมวกสวมหมวกกันน็อกสีขาวหนึ่งคนนะฮะ
มือถือมีดดาบยาวนะ ในคลิปมุมสูงที่เราได้มาค่อนข้างชัดว่า
วัยรุ่นหมวกกันน็อกสีขาวเนี่ยวิ่งกรูเข้าไปทำร้าย
วัยรุ่นร่างทวมคนหนึ่งที่ถูกรุมกระทืบอยู่
เตะที่ศีรษะลงไปนอนกับพื้นวัยรุ่นร่างทวมเนี่ย
อายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันนะครับเป็นคนแรกที่ถูกฟันนิ้วโป้งขวาขาด
เดี๋ยวดูคลิป อีกทีหนึ่งนะฮะ
โดนโดน ยิงเพื่อนเลย
ฮ้ยใครอะ เพื่อนเลยเหรอ เฮ้ย
ไอ้พวกไอ้บูมนี่หว่า เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยบอกเขาบอก

จากคลิปตรงนี้แล้วนะครับยังมีภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าโต๊ะสนุก โดนโดน
บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเจนด้วยนะครับ ที่วิ่งไล่กันขี่จักรยานยนต์ไล่กันอีก
ฝั่งหนึ่งก็ถูกไล่ฟันเนี่ยนะฮะ คนหนึ่ง
นิ้วขาดอีกคนนึงข้อมือขาดนะครับ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเพื่อน ของ
น้องที่ท้วมหน่อย ที่ตอนเที่ยงคืนถูกลุมฟันจนนิ้วขาดอะนะ
เพื่อนเขาบอกว่าหลังจากที่เขาแยกกับเพื่อนนะก็มารู้ข่าวว่าช่วงเที่ยงคืนเพื่อนของเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้าย นะ
คนนึงเนี่ยถูกฟันนิ้วขาด จากนั้นก็รู้ข่าวว่าอีกคนนึงก็ถูกฟันข้อมือขาด
แล้วไปขอความช่วยเหลือที่ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งคนหลังเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่คนที่นิ้วขาดเนี่ยคือเพื่อนเขาเนี่ยตรงนี้คือเพื่อนเขา
ก็คือผมรู้แค่ว่านิ้วมัน เกือบขาดครับพี่โดนฟันแบบโดนหัวโดนทั้งเละอะพี่
อายุเท่าไหร่เพื่อนเรา เพื่อนผมประมาณสิบแปดสิบเก้าครับพี่
อ่า ทีนี้ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ากลุ่มที่ก่อเหตุอะเป็นกลุ่มเดียวกันกับคนที่บาดเจ็บที่มือขาดหรือเปล่าถูกไหม ที่ที่ที่ ที่โต๊ะ สนุกนะ

แต่คิดว่าน่าจะเป็นเหตุต่อเนื่องกัน

ขณะเดียวกันชาวบ้านแถวนั้นยืนยันว่าวัยรุ่นที่ถูกฟันจนนิ้วขาดเนี่ย
ที่ถูกทำร้ายคนแรกตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายเนี่ยพูดประมาณว่าไปทำเพื่อนเขาทำไมนะ
ซึ่งตอนนั้นพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ย มาไม่ทันพวกนี้ก็ถูกไล่ทำร้ายจนมือขาดนิ้วขาดก่อนนะครับ
คนที่ถูกฟันไปร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เขายังไม่แน่ใจกันว่าใช่พวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็กระทืบเลยลุมกันเลยลุมเด็กคนนี้คนเดียวเลย
มีการพูดหรือตะโกนบอกไหมว่ามาจากเรื่องอะไร
มึงทำเพื่อนกูทำไม พูดแบบนี้ที่ป้าได้ยินนะ
มึงทำเพื่อนกูทำไมแล้วก็กระทืบกระทืบคนเดียวเลย
ลงมากระทืบคนเดียวแล้วคนนี้เขาใส่หมวกกันน็อกที่โดนกระทืบนะ
ใส่เสื้อยีนแขนยาวเกงขายาวแล้วเขาก็หมอบไปเลย
สลบไปแป๊บนึงแล้วพวกนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กูกันไปเลย ทีนี้จากคลิปต่างๆที่ทีมข่าวของเราได้มานะฮะที่คุณระวีการลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับ เราลองมาสังเกตดูมีคลิปเหตุการณ์หนึ่งตอนเที่ยงคืนที่มีวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกสีขาว ที่ไปรุมทำร้ายวัยรุ่นร่างท้วม นะที่ว่านิ้วขาดเนี่ยฮะ จนเขาบาดเจ็บเนี่ย
ถูกฟันจนข้อมือขาดแล้วไปขอความช่วยเหลือในร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า
ถ้าดูจากหมวกกันน็อกที่ตกอยู่ด้วยนะครับตรงจุดตีสองครึ่งที่ถูกฟันจนมือขาด
เนื่องจากลักษณะหมวกกันน็อกสีขาวเสื้อยืดสีเทา
กระเป๋าสะพายสีดำกางเกงรองเท้าเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมาก
เราก็เลยถามไปยังคนเจ็บที่นิ้วขาดนะฮะสมมุติว่าชื่อน้องน้องต่อกันแล้วกันนะ
เขายืนยันว่าไม่รู้จักกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเขานะตอนนั้นรู้ตัวว่าถูกอีกฝ่ายขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม
แล้วก็ถูกไล่ทันจนถูกทำร้ายตรงนั้นเป็นหน้าร้านโต๊ะสนุก
ยืนยันว่าไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครเลยคาดว่าอีกฝ่ายนึง อาจจะสังเกตเห็นแล้ว
เห็นว่าเขาเป็นเด็กช่างก็เลยจ้องเล่นงานหรือเปล่าถูกฟันจนนิ้วโป้งขาดนะครับ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้โทรเรียกเพื่อนให้มาเอาคืนด้วย
ตอนนี้สอนอบางขุนเทียนกำลังเร่งแกะรอยอยู่นะครับ
ว่าตกลงแล้วเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะ คือเท่าที่ทราบเนี่ย
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นเหตุต่อเนื่องจากคนที่ถูกฟันเที่ยงคืนแล้วนิ้วขาด
ต่อเนื่องกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนใครเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวต้องไปไล่ต่อนะครับ
แต่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับกลุ่มวัยรุ่นเด็กช่างที่ก่อเหตุ
กับกลุ่มวัยรุ่นที่บาดเจ็บในร้านสะดวกซื้อ
เป็นวัยรุ่นย่านเคหะบางบอน
ซึ่งคนนี้สาหัสเพราะข้อมือขาด
อีกคนนิ้วโป้งขาด โอ้โห อืม